ปีนี้อาจารย์ก็คือมีการหมดวาระสภา
หรือจะยุบสภาก่อนอะไรก็แล้วแต่นี่แหละก็มีการเลือกตั้ง
ครับยังเปลี่ยนแปลงไม่พออีกฮะหรือว่าอันนี้คือเปลี่ยนแปลงพอไหม
สำหรับการเลือกตั้งแล้วก็เป็นรัฐบาลใหม่จะรัฐบาลใหม่หน้าเก่าหรือ
รัฐบาลไหนหน้าใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อ วงรอบของดาวเสาเนี่ย
ที่จริงต้องให้ความรุนแรง นะฮะตาม สถิติ นะฮะ
ที่อ้างถึง ถึงแม้เราจะลบไปกี่รอบกี่รอบ ก็เจอนะฮะ เออใช่
อย่างที่อาจารย์บอกนะ สาม ห้าศูนย์ห้าสองสี่เจ็ดห้า ผมลบ ไปถึง
ผมลบไปถึงตอนสร้างกรุงเทพซะด้วยซ้ำไป นะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนสร้างกรุงเทพพระเสาอยู่ราศีธนู ครับ
แล้วพออีก ปีรุ่งขึ้นหรือปีต่อมา อีกปีสองปี
พระเสาก็อยู่ตรงเนี้ยนะฮะเพราะนั้น สถานการณ์ตอนเกิดสงครามเก้าทัพ
ก็อยู่ตรงนี้นะ หรือฮะ นะฮะ วงรอบนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยเป็น
เป็นวงรอบนี้ นะฮะวงรอบของดาวเสาร์ ที่โคจรอยู่ตรงราศีมังกร
นะฮะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย นะฮะ
มันสมศักดิ์ศรีแล้วยังว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ คือถ้าฟังจาก
มันไม่สมศักดิ์ศรีกับความรุนแรงของ วงรอบดวงดาวของดวงดาว
ดาวเสาตรงนี้เหรอ ดาวเสานะฮะ ไอ้ช่วงปีที่แล้วเราผ่านคดี
ไอ้แปดปีอะ นายกแปดปีของบิ๊กตู่ ที่จริงตรงนั้นก็ถือว่าแรงนะ นะแต่ก็ดูแล้วยังไม่แรงมากอะ
ก็ผ่านมาได้ยังยังอยู่ได้อีกสองปีถ้า ตามที่ศาลท่าน บอก อ่าอ่า ใช่ ใช่นะครับ แต่ยังไงดาวดวงนี้จะย้ายวันที่หนึ่งมีนา
ก็ก่อนเลือกตั้งสิหนึ่งมีนาก่อนหมดวาระสภาด้วย ก็ก็แสดงว่าอาจจะไม่แรงเหรอ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวดวงนี้ย้ายจะเข้าไปสู่พื้นที่ที่ดี เรือน ชะตาที่ดี เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ อื ม ครับ
เป็นพระเคราะห์ใหญ่ เพราะนั้นถ้าเป็นกิจการเป็นโครงการก็น่าจะเป็นโครงการสำคัญ ของประเทศ
ก็จะได้รับ ความสำเร็จได้ผลประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้รับผลประโยชน์ อืม
ไปด้วย นะเพราะเสาเนี่ยหมายถึง ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ นะฮะมหาชน นะครับและดาวเสาร์เข้าภพลาภะ
ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ก็น่าจะให้คุณให้โชคดีกับประชาชนกับประเทศชาตินะฮะ
แสดงว่าการเมืองไทยในปีนี้จะไม่มีอะไรที่มันรุนแรง

เพราะเขาจะวงรอบเขาหมดเมื่อหนึ่งมีนาหนึ่งมีนาที่จะถึงนี้
แต่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก่อนในช่วงนั้นนะ
ก็ต้องดูว่าช่วงก่อนจะถึงหนึ่งมีนาคมจะมีอะไรหรือเปล่า

ดีขึ้น ดีขึ้นนะฮะ เพราะดาวเสาร์โคจรในภพลาภะ นะฮะ โคจรในภพลาภะ ครับ
ซึ่งหมายถึงความสำเร็จรายได้
การออกกฎหมายการกำหนดนโยบายของชาติ
เพราะฉะนั้นดาวเสาเข้าพบนี้ก็ให้คุณกับชาติบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นการเมืองไทยถ้าจะดูช่วงหัวเลี้ยหัวต่อ

แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราค้างเรื่องดาวพฤหัสไว้ ครับ
ว่าดาวพฤหัสเนี่ย ในช่วงต้นปีเนี่ยอยู่ในภพวินาศ ของดวงเมือง
ชื่อวินาศมันฟังดูมันก็มันเสียหาย
ได้ฟังก็โอ้โหวินาศเลยอาจารย์
วินาทสันตโลนะฮะวิบัติเสียหาย
วินาศแล้วยังมีวิบัติอีกเหรอ อ่าเนี่ยฮะ
แต่ดาวที่ไปอยู่ในพบวินาศเนี่ยคือดาวพฤหัส
พฤหัสเนี่ยปกติเรามองในฐานะสุภเคราะห์

ส่วนลาหูเนี่ยเราหมายถึงจอมมาร
เพราะฉะนั้นการเมืองในปีหกหก
ค่อนข้างจะรุนแรง
แล้วก็มีการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะ

พระพฤหัสกับลาหูเนี่ยเกิดไปสวน

พระราหูเนี่ยเป็นจอมอสูรใช่ไหมครับ

ผู้มีอิทธิพลเล่เหลี่ยมแพรว

ส่วนพระพฤหัสเนี่ยเป็นจอมเทพ ครับ
แล้วก็เกิดโคจรมาสวนกัน
สวนกันตรงราศีเมษ ก็ทับลัคนาเมืองนั่นแหละ นะฮะ
เพราะฉะนั้นภาพปรากฏที่เห็นก็จะเห็น

อืมนะฮะ

ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีเมษ
ลาหูก็อยู่ตรงราศีเมษ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพจอมอสูรกับจอมเทพเนี่ย

คอการเมืองไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้อาจจะ จินตนาการแล้วก็คิดไปถึง การจับไม้จับมืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
คือถ้าฟังอย่างนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะหนึ่งมีนาคมถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้ไอ้วิกฤตรุนแรงในวงรอบสามสิบปี มันอาจจะไม่หนักขนาดนั้น

แล้วก็ดาวพฤหัส สิบเก้าเมษายน จะมีการสวนกันของเทพกับมาร จะย้ายอืม อ่าไอ้วันที่สวนกันจริงๆเนี่ยมันไปสวนเดือนพฤษภานะ
อาจารย์เลือกตั้งพอดีเลยอะ ยี่สิบเอ็ดพฤษภา โอ้นั่นแหละเลือกตั้งเสร็จแล้วอาจจะเป็นช่วงฟอร์มรัฐบาลเลยนะ
ลาหูกับพฤหัสสวนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการเมืองมันก็เห็นชัดไง
ใครกับใครนะเขาจะจับมือกันนะอาจารย์ ก็มันมันมีฝ่ายเทพกับฝ่ายมารนั่นแหละ
แล้วเขาจะมาจับมือกันอย่างเงี้ยเหรอ อ่าลาหูกับพระพฤหัสสวนกันก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยเห็นภาพไง อืม
เห็นภาพสองฝ่ายที่ชัดเจน สองฝ่ายที่อาจารย์บอกอะไรนะเขา
ฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายเทพกับฝ่ายมาร เขาจะอยู่ด้วยกันด้วยเหรอ?
ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะอยู่ตรงราศีเมษนะฮะ
แต่ว่า ทำให้ประชาชนเนี่ย เห็นภาพการเมืองได้ชัดเจน
ว่าอีกด้านหนึ่งเป็นลาหู อีกด้านหนึ่งเป็นดาวพฤหัส
ที่กำลังจะสวนกันแล้วก็ทับลักษณะดวงเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการเปรียบเทียบ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะมาร่วมมือกันไม่ใช่ไหมไม่ไม่ใช่
ไม่ได้ร่วมมือกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าจะทำให้ประชาชนเห็นภาพ
เห็นภาพนะ สวนกัน เพราะนั้นการสวนกัน แบบนี้
เป็นการผสมกลมกลืนนะ อ้าว นะฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคต ครับ
ก็คงจะไม่เหมือนกับเมื่อ
รอบที่แล้ว สี่ปีที่แล้ว อืม
ครับ หกสอง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย
เกิดดาวมาสวนกันก็เกิดการผสมกลมกลืน
ระหว่างพลัง ของบาปพระเคราะห์กับสุภ
เพราะฉะนั้นเทพกับมารก็อาจจะจับมือกันก็ได้
แล้วดีไหม จะดีไหมอาจารย์ นะฮะ อ่า
จะดีไหมนะครับแต่ยังไงพลังของลาหูก็ยัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้พ้นจากพลังของลาหูเนี่ย
ให้ลาหูย้ายเข้าราศีมีน เมื่อไหร่ฮะ
วันที่สิบเจ็ดตุลา ตุลา ตุลาปีหก
ปลายปี อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปล่อยพระพฤหัส
ซึ่งเป็นดาวที่ให้สรรพคุณ
ทับพระอาทิตย์ทับลักษณะเมือง

กฎหมายหมายถึงศาสนา
หมายถึงคุณธรรมจริยธรรม
จารีตประเพณีอะไรต่างเนี่ย

เพราะฉะนั้นประเทศเราก็น่าจะมีความเป็นธรรม

สยายปีกครอบงำประเทศอะไร

อาจารย์ทีนี้อันนี้คือการเมืองภาพกว้างใช่ไหมฮะ
ที่อาจารย์บอกมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้

ทีนี้ตัวผู้นำ ตัวผู้นำ
ผู้นำคนใหม่นายกรัฐมนตรีของไทย
คนใหม่เนี่ยดวงเมืองเขาบอกไหมครับว่า

หรือว่า เก่าได้มาอีก ครับ

คือปีหน้าหรือปีนี้แหละ
นะฮะดาวเนี่ย

ทั้งดาวเสาราหูพฤหัส

ก็เป็นการเปลี่ยนเรื่องด้วย

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราพูดถึง
มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง

เพราะฉะนั้นถ้าถามถึง

ก็คือลาหูกับพฤหัส

นะครับ แล้วก็มีดาวเสาร์

นายกรัฐมนตรีอนาคต

ก็สร้างความลำบากใจให้กับคนพยากร

เราจะได้แบบไหนก็ได้ อืม นะครับ

ต้องปรับปรับตัวไง

ท่านสามารถเปลี่ยนแปลง

คือแสดงว่าดวงเมืองของ

จะต้องมีผู้นำผู้ปกครอง

ที่ภาพลักษณ์ใหม่ ภาพลักษณ์ใหม่
แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยก็ได้

ก็ดาวมันย้ายหลายดวงไง

ได้ว่าเป็นคนที่มี

สมณพราหมณาจารย์

ดาวพฤหัสมาทับดวงเมืองทั้งทีนะครับ

ก็น่าจะเป็นดาวพฤหัส

นะ อ่า นะฮะ อ่าอักษรก็มี เป็นยังไงฮะ

พอพาน พอพานอีก
ฟอร์ฟันฟอร์ฟัน ฟอร์ฟันก็มา

โอ้โหมาได้หลายตัว
สอนมากเลยนะเนี่ย แต่บางตัวก็ก็

ใครจะชื่อตัวผอพึ่งอะ ใช่ไหม

ปลาเนี่ยมีก็เห็นอยู่แล้วสองคน
พานก็มีอ่าพอพานก็มีโอ้โห
นั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าอักษรวักของดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะก็น่าจะมีโอกาสไง
แต่ต้องเป็นนะฮะถ้าเป็นปอปลาก็ต้องเป็นปอปลาในในภาพลักษณ์ใหม่ก็แล้วกัน New normal.
เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง